คุณผู้ชมคะฝนยังตกหนักในหลายพื้นที่นะคะ
ภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยอ่วมเลย
ช่วงนี้นะคะที่จังหวัดน่านค่ะที่เราเล่าข่าวไป
ว่าที่หมู่บ้านห้วยขาบอำเภอบ่อเกลือ

ทำให้เกิดปัญหาดินสไลด์มา
แล้วก็ดินสไลด์มาทับบ้านเรือของประชาชน
จนมีผู้เสียชีวิตแปดศพเพราะว่าดินมันไหลมาเร็วมาก

ก็เสียชีวิตเป็นคนนามสกุลเดียวกันหมดเลย
ก็คือเป็นญาติกันหมดเสียชีวิตนะคะ
คือเราก็ต้องตามต่อเพราะว่าในพื้นที่เนี่ย
เขายังต้องอบพยพชาวบ้านไปอยู่จุดที่ปลอดภัย

แม้ว่ามันจะคลี่คลายแล้วเขากลัวไง
คือเราได้ยินข่าวแบบนี้ทุกปีนะ
โดยเฉพาะท่านที่อยู่พื้นที่ริมเขาเชิงเขาพวกนี้
แต่เราอาจจะคิดภาพไม่ออกว่าเวลาที่เขาเจอแบบนี้เนี่ย

ใช่ค่ะที่บอกว่ามาเร็วมาแรงเนี่ยมันเร็วมันแรงขนาดไหน
เราไปคุยกับคนที่เขารอดชีวิตแบบบุดหวิดนะคุณภาคภูมิ

นางฉวยจำรัฐอายุหกสิบสี่ปีอยู่หมู่บ้านห้วยขาบ

ก็คือเป็นจุดที่มีดินโครนถล่มบ้านจนมีผู้เสียชีวิตแปดศพ
เขาเล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังว่า
ช่วงเวลาแปดโมงเช้าเขากำลังเดินไปห้องน้ำจะไปล้างหน้าแปลงฟัน
ได้ยินเสียงมาเลยนะเหมือนน้ำป่าเนี่ยไหลลงมาจากภูเขาอะค่ะ อืม
ตรงนั้นเนี่ยคือเสียงเนี่ยมันมาจากด้านหลังบ้านเขาก็ยังไม่เอกใจอะไร
คุณผู้ชมเชื่อไหม นาทีเดียวอะ หลังจากได้ยินเสียงนะนาทีเดียวมาเลย ครับ
มวลน้ำดินโครนก้อนหินคือไหลมาแล้วไหลมาเร็วอะ
เขาบอกว่าโชคดีนะที่ตรงห้องน้ำมันมีแท้งน้ำ
แล้วแท้งน้ำมาใหญ่เขาก็เลยมุดหลบใต้แท้งน้ำอะค่ะ
บาดเจ็บเคล็ดขัดยอกเล็กน้อย เนี่ยแล้วก็ตะโกนเรียกเพื่อนบ้านให้มาช่วยอืม
โชคดีอะก็เลยรอดมาได้แบบบุดหวิดอะค่ะ

ล้างอ้อยาชีฟันใช้หน่อย
กำลังลุกสบู่ชัยหน้า
แล้วก็บุ้งบุ้งโอ้
เออบึ้งบึ้งแล้วค่ะ
ยังจะดังจะอี้ เออปูเขาปูเขาปูน
แล้วก็แม่ยายก็ยืน
อุ้ยหมา

บ้านโคชงสามหลังหันน่ะ จับบ้านแม่หมด
เวลานานไหมจากที่เสียงตึ้ม
เวลานานแหละสักห้านาทีไงมันไม่พอแหละ

ไม่ถึงอะ
เข้าบ้านแม่หมดแล้วก็เรือยังแหละ
แม่ก็แม่ก็ยังมีชีวิตอยู่นี่ก็มีบุญต่ออันหรอก

แม่ก็กระเบื้องหลังคาก็พุ่งพุ่งพุ่งบนหัวแม่
ห้องน้ำข้างนอกหน้าบ้านหน้าหน้าบ้าน
เป็นเป็นไม่ใช่หน้าบ้านทางหลังที่ห้องน้ำหลังบ้าน
หลังบ้าน นี่ก็มีเราโค แม่ก็ลบอยู่ที่นั่นหรอก
ห้องอยู่คนเดียวมีไฟ
นั่นแหละ แล้วตอนนั้นมันมีอะไรมาบังทำให้หินมันไม่โดนเราเราอยู่ใต้ มีมีมีเทน
น้อยนึง
เนี่ยหุดหวิดไหมล่ะมีแท้งน้ำฝนอยู่เลยหลบลงไป
เนี่ยค่ะน้องคนนี้นะคะน้องปังปอนค่ะ
เด็กชายชัยวัดใจปิงนะคะสิบขวบ
ก็เป็นอีกคนนึงที่รอดชีวิตมาได้จากโครนถล่มนะคะ
ปังปอนเล่าให้ฟังว่าจริงไม่ได้อยู่บ้านหลังที่ถูกดินโครนถล่มใส่นะคะ
แต่ว่าคืนก่อนเกิดเหตุไปนอนเล่นบ้านเพื่อน

ตอนเช้าตื่นมามีเสียงคนตะโกนว่าดินถล่มดินถล่ม
ก็เลยรีบวิ่งออกมาจากบ้านให้เร็วที่สุด
หลบอยู่ที่หมู่บ้านถัดไปบ้านของตัวเองอะนะ
เพราะว่าดินมันมาแบบไหลมาเร็วมาก
น้องปังปอนบอกโหโครนเนี่ยไหลมาเร็ว

หนีไม่พ้นโดนกิ่งไม้ที่ลอยมากับดินโครนเนี่ย
ทับใส่ ทับใส่ขาวิ่งหนีต่อไม่ได้
กิ่งไม้มาทับอีกซ้ำไปอีก
แผลเต็มหน้าเต็มตัวโชคดี
มีคนมาเห็น แล้วก็มีคนมาช่วยเอาไว้ได้ค่ะ ครับ
โดนไม้ครับไม้ครับโดนกิ่งไม้ที่มันตกลงมากับดินเหรอ
แบบมันมันมันพัด
ปั้น มันก็มา ทับขาผมครับ ผมก็วิ่งไป ไม้ก็มาพอดีครับ ผม
หกล้มมันก็ทับขาผม
ผมก็ร้องครับ ผมก็ตะโกนครับ ให้เขาช่วยครับ เขาก็มาช่วยครับ
เนี่ยนะคะก็ตอนนี้เนี่ย

ก็ไม่กล้ากลับไปอยู่แล้วที่หมู่บ้านนี้ค่ะ
ไม่มีใครกล้ากลับไปกลัวมันจะเกิดเหตุซ้ำไง

ใช่ผู้ใหญ่บ้านห้วยขาผู้ใหญ่ธนวัฒน์จำรัฐก็เลยบอกว่า
ตอนนี้ไม่มีใครกล้ากลับไปอยู่ที่หมู่บ้านแล้วนะคะ
กลัวว่าจะมีดินโครนถล่มลงมาเพิ่ม
ก็เลยอยากจะได้รับความช่วยเหลือค่ะ

ช่วยหน่อยเรื่องของอุปกรณ์การยังชีพ
ทางผู้ใหญ่บ้านก็เลยบอกว่าทำหนังสือด่วน
ไปถึงอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์

ที่พักอาศัยแห่งใหม่ให้กับชาวบ้านในพื้นที่ตรงนี้นะคะ ตามรายงานบอกว่าที่ต้อง หารือกับท่านอธิบดีกรมอุทยานก็เพราะว่าพื้นที่ที่ชาวบ้านอยู่เนี่ยเป็นพื้นที่ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและ พันธุ์พืชนะฮะ แต่ว่า ค่ะ
ชาวบ้านเขาอยู่กันมานานแล้วหลายสิบปีแล้วพอเกิดปัญหาครั้งนี้ก็คงต้องจะได้จัดสรรแล้วก็จัดระเบียบพื้นที่
แล้วก็หาพื้นที่ที่ปลอดภัยให้อยู่
เรื่องทำมาหากินที่ทำกินเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ส่วนสถานการณ์การช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่บ้านห้วยขาบ

เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปดูแลอย่างเต็มที่แล้วนะครับโดยสถานการณ์ดินถล่มที่บ้านห้วยขาบชาวบ้านได้ย้ายชาวเจ้าหน้าที่นะครับได้ย้ายชาวบ้านห้าสิบเจ็ดครัวเรือนหรือว่าสองร้อยห้าสิบสามชีวิต
ออกจากศูนย์พักพิงชั่วคราวที่โรงเรียนบ้านสวา ไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงอบตพญา
แล้วก็วัดบ้านสวาแล้วนะครับ
ก็จะให้อยู่ที่นั่นจนกว่าเหตุการณ์ที่บ้านห้วยขาบ
จะกลับเข้าสู่ภาวะปกตินะฮะ
แล้วก็กู้ภัยกันเสร็จสิ้นเรียบร้อย

นี่ค่ะคือมิดเลยนะครับ

แผนการระยะยาวหลังจากนี้ทางผู้ใหญ่บ้านห้วยขาบ

ไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เพื่อขอให้ช่วยจัดหาที่ดินแห่งใหม่ให้กับชาวบ้านสองร้อยห้าสิบสามชีวิต
เพราะทุกคนไม่กล้าจะกลับไปอยู่ที่เดิมแล้ว
เนื่องจากกลัวว่าอนาคตจะมีเหตุการณ์ดินโครนถล่มมาอีกเหมือนกับครั้งนี้
ขณะเดียวกันทางปพจังหวัดน่านได้ประกาศเตือนภัยพื้นที่เขตอำเภอบ่อเกลือ
อำเภอทุ่งช้างและอำเภอเฉลิมพระเกียรติให้เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยที่จะเกิดเหตุดินโครนถล่ม
ขอให้ประชาชนในพื้นที่เฝ้าระวังด้วยแล้วก็จัดเจ้าหน้าที่ชุดเฝ้าระวังทางเข้าออกหมู่บ้าน
ป้องกันไม่ให้ใครเข้าไปในหมู่บ้านนะครับเพื่อความปลอดภัย
ผู้ตรวจราชการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมกับคณะวันนี้ก็ลงพื้นที่
ให้กำลังใจผู้ประสบภัยดินโครนถล่มที่บ้านห้วยขาบ
เกี่ยวกับแหล่งที่อยู่อาศัยแห่งใหม่ให้กับผู้ประสบภัย
คาดว่าจะจัดสรรที่ให้ได้ห่างจากหมู่บ้านเดิมไปประมาณห้ากิโลเมตรนะครับ
มีกรอบมีแนวทางรองรับเขาอยู่ แต่ก็อยากจะบอกเขาว่ามันอันตรายไหมอะไรอย่าง
อันนี้ก็ต้องอยู่ที่ทางมหาดไทยอีกทีหนึ่งพอพอว่าถ้าอันตรายเราก็มี
พื้นที่จัดที่ทำกินให้เขาคอทชอยู่ของบ่อเกลือนี่ประมาณ สองพัน กว่าไร่
อันนี้ก็แล้วแต่เดี๋ยวผมอาจจะต้องถ้าท่านมหาดไทยถามเราก็ต้องเรียนท่านอย่าง
ถ้าเขาอยู่เราก็เราก็มีแนวทางมีมาตรการ
แต่ถ้าเขาไม่อยากอยู่เราก็มีพื้นที่ที่จะรองรับเขา เราก็ต้องช่วยดูแลกันอย่างนี้
อันนี้คือนโยบายตั้งแต่ท่านนายกลงมาถึงกระทรวงทรัพยากรนะครับ
นายแพทย์ทงชัยเลิศวิลัยรัตนพงศ์ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข
สุขภาพที่หนึ่งนะครับบอกถึงการดูแลประชาชนที่ประสบภัย
ศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดน่าน
จัดทีมออกปฏิบัติการที่จุดเกิดเหตุประกอบด้วยชุดปฏิบัติการฉุกเฉิน
ที่ออกปฏิบัติการกู้ชีพระดับสูงและทีมกู้ชีพจากอบตบ่อเกลือเหนือ
อบตบ่อเกลือใต้และอบตดงพญา ก็ร่วมกันค้นหาแล้วก็ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนะครับ
เยียวยาสภาพจิตใจมีทีมสุขภาพจิตเคลื่อนที่
ไปพบผู้ประสบภัยที่สูญเสียสมาชิกในครอบครัวบางส่วน
ซึ่งยังหวาดกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยได้ให้ยาคลายเครียดกับผู้ที่นอนไม่หลับ
แล้วก็พบผู้ต้องสังเกตเป็นพิเศษสองคน
ต้องติดตามดูแลอย่างต่อเนื่องในระยะสองสัปดาห์นี้
ขณะที่ผู้ประสบภัยส่วนใหญ่ตอนนี้
เริ่มทำใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้บ้างนะครับ
แต่ตอนนี้ก็จะกังวลกับเรื่องทรัพย์สิน
เนื่องจากยังไม่สามารถเข้าไปดูแล
เข้าไปดูในพื้นที่บ้านของตัวเองที่ถูกดินโครนถล่มได้
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลทรงห่วงใยประชาชนผู้ประสบภัยดินโคลนถล่มนะคะ
รวมไปถึงผู้ที่อพยพไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราว
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงครัวพระราชทาน
โดยมีพลโทวิจักษิริบันศพแม่ทัพภาคที่สาม
นำกำลังพลค่ะพร้อมด้วยชาวบ้านจิตอาสานะคะ

จ่ายให้กับผู้ประสบภัยและเจ้าหน้าที่รวมกว่า ห้าพัน ชุด
ตอนนี้สิ่งที่ต้องการขอรับบริจาคนะคะคุณผู้ชมก็คือ

ชั้นในชายหญิงและของเด็กนะคะ
ผ้าอนามัยผ้าอ้อมเด็กบริจาคได้
ที่จุดรับบริจาคศูนย์พักพิงชั่วคราวโรงเรียนบ้านสวานะคะ ช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะ
ชาวบ้านก็ช่วยกันเคลื่อนย้ายศพผู้เคราะห์ร้ายจากเหตุดินโคลนถล่มทั้งแปดศพนะคะจากศาลาวัดสวาไปยังลานสุสานวัด
จากนั้นก็นำฟืนมากองเรียงกันเป็นแปดกอง

พันเอกดุสิตประเสารองผู้บัญชาการ
ณฑนทหารบกที่สามสิบแปดเป็นประธาน

บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
ญาติทั้งชาวบ้านก็ไปร่วมงานกันนะคะ